คุณผู้ชมส่งข้อความมานะบอกว่ารออยู่เรื่องของข่าวตัวเลข
โอ้เยอะเลยนะ เยอะเลยเยอะเลยหลายที่เหมือนกัน

ไม่รู้จะมีตัวเลขปรากฏหรือเปล่า แต่เพลงมา แต่เพลงมาแน่

ท้องฟ้าวิบริตแปรปรวนทันใดอย่างนี้นะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเดินอยู่แถวริมทาง
มันมีกองของสารพระภูมิเนอะที่ถูกไปทิ้งเอาไว้
ได้ยินเสียงเด็กร้องมาห้าวันห้าคืน ปราจีนบุรี ห้าวันห้าคืนก็สงสัยว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ก็เลยเดินทางกันไปพิสูจน์เขาไปเห็นตุ๊ก อันนี้ที่ปราจีนนะเออ ค่ะ
ตาของกุมารเต็มไปหมดแล้วก็มีคนไปพิสูจน์ที่มีคลิปก่อนหน้านี้ ถูกต้องล่าสุดมีการทำพิธี ใช่ที่ว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ
ไปย้ายสารย้ายกุมารออกจากจุดนั้นแล้วตอนทำพิธีมันเกิดเรื่องแปลกขึ้นมา
ภาพที่เห็นนี่คือ สิบเอ็ด โมง แต่ไปดูท้องฟ้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปชมภาพเลยครับ ค่ะ
เห็นไหมฮะลมแรงมากเหมือนกับพายุเข้าเลยนกนางแอ่นเป็นร้อยร้อยตัวบินวนไปวนมาเหนือ

คือจริงไอ้ภาพนกบินกันว่อนแบบนี้ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นช่วงเวลาเย็น
เย็นแต่นี่มันสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงชาวบ้านข้างล่างเนี่ยชาวบ้านกำลังทำพิธีย้ายศาลพระภูมิ
ทุกคนเห็นตะลึงเลยแงนหน้ามองเข้าไปโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นอาเภษอะไรหรือเปล่านะฮะ
อันนี้คือที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ดตำบลย่านบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เราก็มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะฮะชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปตรงนี้ก็ไปเห็นเรื่องของรูปปั้นของกุมารนะฮะตำรวจมาถึงก็อึ้ง
เพราะว่าตอนที่แจ้งเหตุบอกว่ามีเสียงเด็กร้องมาเนี่ย
พอมาถึงไม่ได้ยินเสียงเด็กเลยชาวบ้านก็สงสัยว่าแม่น่าจะโดนของเขาแล้ว
นะฮะต่อมาก็เป็นข่าวโด่งดังเพราะมีคนไปลองของไปถีบสารค่ะนะฮะ
จนราบเป็นหน้ากรองทำให้ชาวบ้านไม่พอใจโกรธแค้น
เมื่อวานเลิกงามยามดีวันพ่อนะฮะห้าธันวาคมสิบเอ็ดโมงนะฮะ
ทำพิธีย้ายศาลกันทั้งสารเก่าสารใหม่บางคนเรียกว่าสารเฮียน
ไปอยู่ที่ป่าช้าวัดโคกสว่างมีหมอเริงหมอผีชื่อดังของหมู่บ้าน
พร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นฝ่ายปกครองชาวบ้านก็ไปร่วมพิธีกันมากมาย
หมอเริงเนี่ยนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณสัมภเวษีไปดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ

การสวดนี่แหละมันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาคุณผู้ชม
มีภาพนกบนท้องฟ้าบินวนรอบต้นโพชาวบ้านก็ตะลึงกันทุกคน
แล้วก็วิจารณ์วิภาควิจารณ์กันว่าโอ้โหมันขนลุกนะ
เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีนกบินเลยแต่จังหวะที่ทำพิธีนกมาทำไม
เต็มไปหมดจนมืดเป็นสีดำไปเลย
ใช่ท้องฟ้านี่มันเหมือนกับช่วงเย็นช่วงโพลเพลย์มากเลย

วันนี้เป็นวันรวมญาติไงวันที่จะทำการย้ายศาล
เอามาแสดงความ ดีใจด้วยไม่รู้ จะได้ไปอยู่ที่ใหม่
อยู่ที่ใหม่ก็อยู่ข้างวัดไม่ใช่อยู่ที่อื่น
ข้างวัดก็เป็นเป็นป่าช้าเก่าด้วย จะเอากลุ่มนี้ไปไว้ด้วย
ไปอยู่รวมกับ วิญญาณทั้งหลายที่จะได้อยู่ร่วมกัน กับเจ้าที่
ปกติแล้วนกเคยเคยมารวม ไม่ไม่ไม่ไม่ เพิ่งเห็นวันนี้ เพิ่ง
เพิ่งมาวันนี้แหละ เพิ่งมาวันนี้แหละ เป็นประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลก
โอ้ลมแรงมากชาวบ้านว่านี่คือประวัติศาสตร์ไม่เคยเห็นเลย
แล้วสิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นทำพิธีเสร็จปุ๊บ
นกหายไปหมดเลย นะฮะชาวบ้านบอกว่าเฮ้ย อืม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเออจริงนะคุณผู้ชม
ในช่วงของการทำพิธีขอคำมาใต้ต้นโพนั้นหมอเริงก็ทำน้ำมนต
น้ำมนต์ก็มีตัวเลขจากน้ำตาเทียนปรากฏอยู่ค่ะชาวบ้านเห็น
ส่องกันยกใหญ่ตามธรรมเนียมคุณผู้ชมไม่รู้จะมีภาพให้เราเห็นหรือเปล่า
หลังจากนั้นนะฮะน้ำมนต์ในขันก็นำไปพรมตรงสารเก่าต่าง
นะก็มีพระสงฆ์จากวัดโคกสว่างไปทำพิธีสวดมนต์ด้วย
เป็นการสวดแบบบังสุกุลนะฮะและทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดี
แล้วก็ขนย้ายสารเก่าขึ้นรถแล้วก็ไปอยู่ในป่าช้าข้างวัดนะครับ
แต่ว่าซากสารเก่าตรงนี้จะไม่ถูกย้ายไปทั้งหมด
เพราะว่าหมอเริงบอกว่าสารเก่าที่อยู่ตรงใต้ต้นโพเนี่ยนะ
ยังย้ายออกไปไม่ได้เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้
มีการมาขอชีวิตสองคนถ้าจะย้ายต้องแลกกับสองชีวิต ว้าย
มีไม่ยอมให้ย้ายนะฮะถ้าจะย้ายฉันไปฉันขอแลกสองชีวิต
เพราะจุดนี้จะดังนั้นจุดนี้เลยยังไม่มีการย้ายสารใต้ต้นโพ
อันนี้อันนี้ย้ายไม่ได้ อ๋อเพราะว่าไม่อยากแลกกับสองชีวิตเลย
เอาไว้แบบก็เลยไม่กล้าไม่กล้าย้ายเดี๋ยวจะมีคนเสียชีวิต
ก็เลยเอาไว้ก่อนตรงนี้ก็ยังคงไว้แบบเดิมใต้ต้นโพแบบนี้
แต่ตรงอื่นย้ายหมดแล้วนะครับพิธีเสร็จเมื่อวานนี้
หลายคนก็ฉงนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะก่อนหน้านี้บริเวณฐานพระภูมิเก่าตรงนี้มีรูปปั้นของกุมารทองอยู่
ใช่แล้วมันมีตัวเลขอยู่ที่รูปปั้น คุณเรานำเสนอข่าวไปไง
ว่าที่ฐานเนี่ยนอกจากเหมือนกับเป็นหน้าของกุมารทอง
แล้วมันมีตัวเลขที่ปรากฏอะห้าสองสอง แล้วงวดที่แล้วไง
ใช่ ห้าสองสองทำให้ชาวบ้านตรงนั้นอะ
เขาก็ไปซื้อกันแล้วก็ถูกกันไปเยอะแยะมากมายนะฮะ
ก็เคยมีการทำพิธีตรงนี้นะชาวบ้านก็เล่าบอกว่า
รอบศาลเหมือนกันแล้วก็อธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลแต่ว่าข่าวนี้เราไม่ได้เห็น

ปราจีนบุรีที่กบินบุรีเนี่ยคือก็มีคนเขาไป มีการเอาเอาชุดไทยเอาชุดไทยไปเหมือนกับไปเส้นไหว้
ตะเคียนแม่ตะเคียนคือกำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ฮือฮาอีก
ทำไมมันไม่ใช่ชุดไทยมันไม่ใช่จงกระเบนเป็นผ้านุ่ง
แต่มันเป็นสายเดี่ยวกางเกงยีนขาสั้นแค่คืบ
เอาไปถวายเจ้าแม่ตะเคียน แล้วมันชุดไทยยังไงเหรอ?

คนก็เลยฮือฮาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมท้ายที่สุดชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
คือเจ้าแม่มาเข้าฝันบอกไม่เอาละสบงสบาย
ฉันอยากได้สายเดี่ยวฉันอยากได้ขาสั้น

อันนี้คุณมั่นใจใช่ไหมว่าเจ้าแม่มาบอกจริง

เออเดี๋ยวค่อยดูไปพร้อมกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ต้นตะเคียนคู่บ้านวังห้างที่หมู่สาม
ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีที่ปานจีนบุรีเนี่ย
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า
กำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะที่เป็นตะเคียนสองพี่น้อง

บางคนได้รับโชคไปเกือบห้าแสนก็มี
ได้รับโชคสามงวดติดก็มี
บางคนบอกว่าโอ้โหเนี่ยเจ้าแม่ให้นะ
ปลดหนี้ปลดสินได้หมดแล้วช่วงปลายปีแบบนี้
ทีนี้ก็มีคนเอาชุดไทยมาถวายเจ้าแม่เหมือนเดิม
แต่ไอ้ที่แปลกนี่ช่างภาพของเรากำลังซูมให้เราเห็นอะไรอยู่คะ

บางทีดิฉันอ่านสคริปต์ข่าวอยู่ดิฉันอาจจะพลาดบางอย่างที่หน้าจอไป
เห็นเลขเห็นอะเออ

สายเดี่ยวสีแดงมีกางเกงยีนขาสั้นเนี่ย

ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็คือคุณลุงวัญชัยอุดง

คุณตาบอกว่าอ๋อมีคนโชคดีเขาเอาสายเดี่ยวมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน
เพราะแม่ตะเคียนเขาไปเข้าฝันผู้โชคดี
บอกว่าไม่อยากได้แล้วชุดไทยมันเยอะเหลือเกิน
แล้วเนี่ยยังอายุน้อยอยู่หมายถึงเจ้าแม่นะ
ก็เลยอยากได้อะไรที่มันวัยรุ่นหน่อย
เลยมาแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ครับ มันไปเข้า
ฝันเขาเขาก็เลยลองมาทำดูทีนี้เขาก็เลยมารูปมาคำดูแล้วมันออกไปให้เขา
ตรงไง เขาก็เลยนับถือไว้เลย นับถือ แล้วถูกไปกี่งวดนะ งวดที่สามเนี่ยงวดนี้ถูกเยอะ ถูกคนละสามแสนสี่แสนนะ ถูกเยอะ เห็นไหมล่ะ โอ้ย แต่ตอนนี้อากาศหนาวนะ

แต่เอาเป็นว่าชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังด้วยนะ

คนมาแสวงโชคมากราบไหว้แบบไม่ขาดสาย
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่ตะเคียนคู่นี้
เราให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเอาไว้หน่อยละกัน

วัดรอบต้นได้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว

เพราะว่าต้นใหญ่ ใช่ส่วนต้นที่สองคือต้นเล็กกว่าน่าจะเป็นต้นน้อง ต้นใหญ่กว่า

ชาวบ้านเขาก็เลยบอกไงชื่อกำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยววันที่สิบสองธันวาคมนี้อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าผู้โชคดีเขาถูกรางวัลมา
เขาจะมาสมทบทุนแล้วก็สร้างสารตะเคียน วงเป็นอะไรอะ คือดิฉันเห็นเป็นเลขศูนย์อะ
คือที่วงเนี่ย อะดิฉันเห็นเป็นม้า ดิฉันเห็นเป็นม้า เอาเหรอ ผมเห็นเป็นเลขนี้ ผมพูดไม่ได้เลยเนี่ย เป็นเลขตรงไหนเนี่ย ไม่ไม่รู้ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิบสองนี้นะจะมีคนมาสร้างสารให้แม่ตะเคียนใหม่
แล้วก็จะทำพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนขึ้น
แล้วเดี๋ยวเชื่อว่าคนน่าจะมาเยอะเพราะสิบสองถูกไหม
มันใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล ออกสิบหกอืมไหนไหน วันที่สิบหก

คือจริงเรื่องแบบนี้มันต้องใช้ความเชื่อแล้วก็จินตนาการ
ทั้งสองท่านอาจจะไม่เห็น

เมื่อกี้คุณทัศนัยทำมือดิฉันเห็นเหมือนคุณทัศนัยแล้ว

ตรงไหนนี่เห็นเป็นผู้ชายหันหน้าไปทางเนี้ยอะ

มีปกเอาจริงนี่เห็นเป็นผู้ชายหันด้านข้างแล้วเสื้อมีปก
เออเอาไหนแล้วพูดถึงเรื่องนี้

ค่ะไปดูง่ายคนอย่างที่ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็น

พาไปดูกันหน่อยค่ะห้าจังหวัดกันเลย
ที่ไหนเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
เริ่มต้นสาราจตุรมุกหลวงปู่จันทรภาษ

จังหวัดสุโขทัยกันก่อนเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นที่ตั้งโรงแก้วบรรจุสังขาร
ของพระครูจันทโรภาสหรือว่าหลวงปู่จันทร์
อดีตเจ้าอาวาสวัดที่มรณภาพไปนานถึงสิบสี่ปีแล้ว

สังขารคงสภาพเดิมเหมือนนอนหลับค่ะ

หลวงปู่จันทร์เนี่ยชื่อเดิมคือในจันนิ่มนุ่ม
เกิดวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพัน
บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี
อุปสมบทเป็นพระภิกษุในปี

มีสมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นพระอุปัชชาค่ะ
จากนั้นกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าคอยในปี

แล้วก็มรณภาพไปในวันที่สองธันวาคมปี
สิริอายุได้หนึ่งร้อยสี่ปีป๊าดสี่ปี

รุปแล้วก็คืออายุหนึ่งร้อยสี่ปีใช่ไหม

ไปต่อกันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ
เมื่อวานนี้ครับในช่วงของวันหยุดวันพ่อแห่งชาติก็คึกคักแล้วครับ
นักท่องเที่ยวก็จุงมือลูกหลานคุณพ่อคุณแม่
มาทำบุญกลับไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมทั้งที่ลานพญาศรีสัตนคราชแลนด์มาร์คพญานาคาราชศักดิ์สิทธิ์

ประชาชนก็ไปกราบไหว้บูชาท่ามกลางอุณหภูมิ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส
เอ๊ะสิบสอง สิบสาม นี่คือบอก อ๋ออ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค ค่ะ บอกอุณหภูมิ เลขมันก็สวยดี
จากนครพนมค่ะคุณผู้ชมพาไปที่ราชบุรีกันบ้าง

พาไปที่วัดทุ่งน้อยตำบลหินกองที่อำเภอเมือง
ที่วัดนี้ไม่มีหมาวัดนะคุณ
แต่คุณดูดีนั่นคืออะไรคุณอรัชพรคุณต้องชอบแน่เลย

แล้วเนี่ยพระอธิการใจเจ้าอาวาสเขาเลี้ยงไว้พื้นที่ตรงนี้สองไร่นะ
แล้วมีกระต่ายอยู่เยอะมากสองร้อยห้าสิบตัวค่ะ
สองร้อยห้าสิบตัว เปิดฟาร์มเถอะค่ะ
นี่คุณอรัชพรมีพี่สนิมสร้อยใช่ไหมกระต่ายของคุณ
จะเอาไปให้เล่นด้วยไหมเนี่ย เออดิฉันกลัวสนิมสร้อยไปไล่เขาหมดเลยสิ

ใช่ค่ะคือไปอยู่ใต้ต้นไม้บ้างขุดหลุมนอนบ้างอยู่ในศาลบ้างเนี่ยแล้วคือชาวบ้านก็เลยบอกว่า
สารพระภูมิพวกนี้ค่ะ มีชาวบ้านเอามาทิ้งไว้เจ้าอาวาสก็เลยอะเอามาเป็นบ้านให้กระต่ายละกันอืม
หลบแดดหลบฝน คุณพันนี้แพงนะเนี่ยหูตกอะ

นั่นน่ะสิ เขาไม่อยากเลี้ยงแล้วไงก็เลยแบบปล่อย
ทำอย่างนี้กับสัตว์เลี้ยงนะดิฉันขอจริงเลยอะ
ถ้าจะเอาไปเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้จบนะอย่ามาปล่อยทิ้งคว่างแบบนี้
เราก็ไปถามถามพระอธิการใจว่าเอ๊ะมามาได้ยังไง
บอกจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงกระต่ายเนี่ยมาจากพระพี่ชายของเจ้าอาวาสเนี่ยนะ
ซื้อมาเลี้ยงแปดตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาออกลูกออกหลานมาเพิ่มทุกปีเลย
เป็นพันตัวนะนี่แบ่งให้ชาวบ้านแบ่งให้วัดอื่นไปแล้วอะ
แล้วนอกจากกระต่ายยังมีพวกไก่แจ้มีกระรอกป่าด้วย
วัดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมแต่ละเดือนแต่ละเดือน
นี่เฉพาะพวกอาหารกระต่ายอาหารไก่แจ้อาหารกระรอกป่าเนี่ย
เดือนหนึ่งแปดพันห้าร้อยบาทอะค่ะดังนั้นหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปบริจาคค่าอาหารได้
เผื่อใครอยากทำบุญกับสัตว์ช่วงปลายปีแบบนี้
แล้วชาวบ้านเขาเชื่อว่ากระต่ายพวกนี้เป็นกระต่ายเจ้าที่
อ้าวแต่ซื้อมานะ ก็อยู่ใน ก็อยู่ในศาลพระภูมิแบบนี้ไง
แต่จริงแนะนำไว้คือถ้าไม่อยากให้มันขยายพันธุ์เพิ่มยังไงก็ต้องทำหมันค่ะ
กระต่ายผสมพันธุ์ทุกเดือน ครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ
เลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้ตลอดรอดฝั่งอย่าไปปล่อยแบบนี้นะครับ
ถึงเรื่องการขอโชคขอลาบกันหน่อยค่ะชาวบ้านตำบลนาเชื่อในอำเภอยางตลาด
จังหวัดกาลสินมากันกว่า สามสิบ คน แม้จะอากาศหนาวเย็น สิบห้า องศาเซลเซียส
ก็ไม่เป็นผลอะไรกับพวกเขา ไปขอพรปู่เจ้าจอมสวรรค์จอมปลวกใหญ่รูปร่างคล้ายช้างหมอบกันดีกว่า

เขาว่ากันว่าเป็นเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน

ก็เอาแจกันดอกไม้น้ำแดงทูบเทียนไปกราบไหว้ขอให้ปู่เจ้าจอมสวรรค์เนี่ยนะ
ปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งพืชพันธุ์ข้าวกล้าสัตว์เลี้ยงให้อุดมสมบูรณ์
แล้วก็คุ้มครองให้ชาวบ้านปลอดภัยและเหนือสิ่งอื่นใดขอโชคขอลาบด้วยคุณเห็นเลขอะไรไหม

เอานี่ไงชาวบ้านกว่าสามสิบคนฝ่าอากาศหนาวเย็นสิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ย

เอ้าปิดท้ายไปดูอุบัติเหตุรถเก๋งหักหลบหมาค่ะ
เสียหลักพลิกคว่ำชนกับหลักกิโลจนรถเนี่ยพังยับเยินเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพราะดีนะคะคนขับเจ็บนิดหน่อยเท่านั้นเอง
นางสาวระดาวันสุขใสวัยยี่สิบสองปีก็เล่าให้ฟังแล้วค่ะว่า
เธอขับรถเก๋งทะเบียนกไก่สฤษีสองสองแปดศูนย์สุราษฎร์ธานี
กลับจากเที่ยวเขาพลายดำที่อำเภอศรีชน
มากันสี่คนจะกลับบ้านที่สุราช
ปรากฏว่าช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกไงคุณ
ถนนมันก็ลื่นแล้วหมายังวิ่งตัดหน้ากระทันหันอีก

พอรถวิ่งมาอยู่แล้วเหยียบเบรกกระทันหัน
รถมันก็เลยเสียหลักปัดพลิกคว่ำไปหลายตลบ
ชนกับหลักกิโลไปเฉียวสาราริมทาง
เพราะดีบาดเจ็บทั้งคันก็จริงแต่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะ

เขาบอกว่าเชื่อเลยว่าต้องเป็นบารมีหลวงพ่อชื่น
วัดในปราบในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราชแน่เลย
เพราะทุกคนสวมใส่ติดตัวกันอยู่เนี่ยค่ะ
แต่จริงเราก็อยากรู้ว่าหลักกิโลนั้นมันหลักที่เท่าไห

แต่ก็ได้มาที่ป้ายทะเบียนเนี่ยค่ะ ค่ะ นะครับ